ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องที่อยู่ในโลกโซเชียลแน่เลย ใช่
เพราะว่าเห็นคุณก้มหน้าก้มตาใหญ่เลยคุณชนะ คุณเช็คอะไรในนี้
เช็คข่าว นึกว่าเช็คยอดเงินในบัญชี คงเหลือเท่าไหร่
ไอ้นั่นก็ต้องคอยเช็คถ้าเช็คไม่ดีแล้วหมดเกลี้ยงเลยเชียว
แต่ที่จะดูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นข่าวที่มันโด่งดังในโลกโซเชียล
คือเช้าเราก็เปิดดูเนาะข่าวไหนข่าวดัง
ที่เขาไลค์กันที่เขาแชร์กันมันก็มีอยู่ข่าวหนึ่งที่เขาแชร์กันไปเยอะนะครับ
เรื่องของสาวในร้านเหล้า คือมีอาชีพเป็นสาวที่เขาให้บริการชงเหล้า
ชงเชียร์เบียร์อะไรแบบเนี้ย คือไปโพสต์เป็นเหมือนกับสลิปอ่า
เงินที่ เข้าไปในบัญชี เข้าบัญชี
เรื่องของเงินที่ได้จากการขายดื่ม
พูดง่ายคือสาว พี อาร์ เออ พี อาร์ สาวร้านเหล้า
ที่ตามทำตามร้านเหล้าต่างนะครับเขาโพสต์ไว้ว่า
เธอนั้นได้เงินนะครับแค่คืนเดียวเองนะ
จากการทำงานแบบเนี้ย ห้าหมื่นหกพัน ค่ะ เฮ้ย
อะไรจะได้เยอะขนาดนั้น ทำไมเยอะขนาดนั้นนะคะ
ได้จากอะไรรู้ไหม ได้จากการขายดื่ม อะไรบ้าง
คืนนั้นเธอบอกว่าเธอได้ดื่มไปทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบดื่ม โอ้ ฮะ
ห้าร้อยยี่สิบดื่มได้เงินเป็นจำนวนสุทธิเลยนะ
ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบบาท คืนเดียวเองเหรอ โอ้โห อื้อหือ
ในโพสต์เนี่ยเขียนว่าคนที่ทำได้ก็คือน้องกิฟต์
เป็น พี อาร์ สาวของร้านนั้นร้านอะไรผมไม่ขอพูดแล้วกันนะ ค่ะ
แต่คุณผู้ชมฟังผมพูดแล้วอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วคุณชนะ อืม
ดื่มนี่มันคืออะไรอะ ไอ้ดื่มเนี่ยมันงงนะ อธิบายหน่อยค่ะ
ดื่มดื่มก็ดื่มก็คนอื่นเขาก็ดื่มกัน เออ ทำไมได้เงิน
ดื่มมันก็คือดริ้งดริ้งก็คือช็อต ไอ้เวลา เขาไปเที่ยวกันอะ
ตามร้านเหล้าทั่วไปอะเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกแบบ
เป็นร้านเหล้าที่มีสาว พี อาร์ มาคอยชงเหล้าบริการให้ตามโต๊ะต่าง ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวก็ต้องยอมรับว่าเป็นผู้ชายทั้งนั้นแหละ อืม
เขาไปเที่ยวกันเสร็จปั๊บเขาก็ให้น้องพวกนี้ได้ดื่มกัน
ก็คือเป็นแก้วช็อตเล็กนี่แหละครับ ช็อตช็อตหนึ่งก็คิดเงินประมาณสักร้อย
หรือไม่ก็สองร้อยแล้วแต่ร้านมันไม่เหมือนกันแต่ที่เนี่ยที่เธอได้ไป
เธอบอกว่าคืนเดียวเธอทำได้ห้าร้อยยี่สิบดื่มคิดเป็นจำนวนเงินก็คือ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
เดี๋ยวนะ ห้าร้อยยี่สิบดื่มคือห้าร้อยยี่สิบช็อตถูกไหม ไม่เมาแย่เหรอ
ถูกต้อง นี่ครับคุณผู้ชมครับ พอเห็นแบบนี้แล้วหลายคนก็เป็นห่วงในโลกโซเชียลเห็นไหม
คอมเมนต์กันมาเยอะเลยเฮ้ยดื่มเยอะขนาดนี้ถามจริงไม่กลัวตายเหรอ
สิคะมีข่าวมาแล้วด้วยนะกรณีที่ดื่มแอลกอฮอลเยอะ
ใช่ดื่มเยอะเกินไปถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับแต่ทีนี้ก็มีคนออกมาชี้แจงนะครับ
ก็คือคนที่เขาโพสต์นั่นแหละบอกว่าวันนั้นเนี่ย ได้มาเยอะตามนี้แหละแต่
ดื่มทั้งหมด อ๋อห้าร้อยยี่สิบดื่มยี่สิบช็อตเนี่ยไม่ใช่ เออคือได้มาแค่ได้มาทั้งหมดนั้นแหละห้าร้อยยี่สิบดื่มแต่ไม่ได้ดื่มทั้งหมดนะครับ เขาแค่มีลูกค้าใจดีเอาง่ายๆสายเปย์ อ๋อ
มาแจกให้ ก็คือซื้อให้ซื้อให้ดื่มแต่เธอไม่ได้ดื่มทั้งหมด
เสียดื่มพี่ไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ ก็เลยต้องให้เยอะแบบนี้แต่ อืม
ลองฟังเสียงคนที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็มาอธิบายความของเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
ถามว่าดื่มเยอะไหมน้องเขาก็ไม่ได้ดื่มนะคะอันนี้รับประกันได้เลย
เพราะว่าเป็นเราเราก็ดื่มไม่ไหวทั้งหมดนั่นก็มีหวังคนเราก็ต้องรักตัวเองอะ
มีหวังเป็นโรคตับตายไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าที่อ่าที่ให้เนี่ยเขาให้ทุกครั้งเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ให้เด็กดื่มนะคะก็ไม่ได้ให้ดื่มทั้งหมดก็แล้ว
แต่ว่าน้องจะกินไหวสิบแก้วยี่สิบแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสหนักขนาดนี้
เราเอามาถ่ายรูปกันเฉยก็คือโปรโมทปกติมันเป็นแบบของการตลาดทุกร้านอะ
ก็ต้องโปรโมทอยู่แล้วมันโปรโมทปกติไม่ได้ใส่เหล้ามาทั้งหมด
อย่างมากก็ดื่มแค่สิบแก้วยี่สิบแก้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่คือคนที่โพสต์นะแต่ไม่ใช่น้องกิฟต์พีอาสาวที่ได้ห้าร้อยยี่สิบดื่ม
ที่เป็นเงินจำนวน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ผู้สื่อข่าวของเราลงไปยังพื้นที่นี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับทางร้านด้วย
น้องบอกว่ายังไงก็คือใครก็ต้องรักตัวเอง
ไม่มีใครอยากดื่มจนตายเอาง่าย
คือต้องบอกไอ้ย่านนี้ไอ้ร้านแบบนี้เยอะ

มีคนเล่าให้ผมฟังมาอีกทีนึง
ย่านแถวเกษตรเรียบด่วนเกษตรว่า
จะเชื่อคุณดีไหมคุณเป็นคนมีประสบการณ์

โอ้ยมีคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็ฟังหูไว้หู
แต่ทีนี้ต้องฝากเตือนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้เข้าไปเนี่ย
บางคนไม่รู้ตัวผมว่าเทียบเป็นแบบปริมาณหนึ่งฝาหนึ่งแก้วอะไรอย่างนี้
มันก็พอจะพอบอกได้อยู่นะครับว่ามันพอจะไหวไหมหรือไม่ไหวนะครับ
คือเวลาเปรียบเทียบนะครับปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดต่ออาการของผู้ที่ดื่มเหล้าเข้าไปแล้ว
มีอาการมึนเมาเนี่ยหากดื่มในปริมาณหนึ่งฝาต่อหนึ่งแก้ว
ก็จะวัดแอลกอฮอล์ได้ประมาณสัก สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อันนี้ประมาณกึ่ม ๆจะสนุกสนานร่าเริง เออ ค่ะ เลย
ขณะที่ผู้ที่ดื่มแล้วรู้สึกมึนเมาไปมากกว่านั้นน่าจะเป็นการดื่มมากกว่าสองฝาต่อหนึ่งแก้ว
แล้วก็ดื่มต่ออีกหลายแก้ว ก็จะวัดปริมาณได้สัก สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อันนี้เริ่มเมาแล้วจะ มีอาการเมาเมาง่วงง่วงซึมซึม และถ้าเยอะไปกว่านั้น หากดื่มมากกว่าสองฝาต่อหนึ่งแก้วคือใส่มากกว่านั้นนะก็คือสักสามฝา คือเรียกได้ว่าลินเอาเป็นเอาตาย อืม อ่า ค่ะ
ก็อาจจะทำให้มีปริมาณถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ที่สำคัญฝากเตือนไปด้วยตรงนี้สำคัญมาก

ติดตามกันเยอะเมาแล้วกลางบ้าง

เอาไว้เยอะคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้นะครับ

เงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับก็มีนะฮะ ไม่คุ้ม

ยอดเงินในบัญชีคงเหลือด้วยนะ